เราสามคนจะพาไปเก็บเขาเรียกว่าแมงกอกหนึ่งปีมีครั้งเดียว
แมงอะไรนะแมงกอกแมงกอกกอกอ่า
มันเป็นศัตรูพืชของของต้นอ้อยแต่มันจะโตเต็มวัยช่วงนี้
ชาวบ้านบอกว่าเป็นศัตรูพืชแล้วมันโตช่วงนี้
แต่มันกินได้มันก็แหมหอมหวานสำหรับชาวสวนไร่อ้อยสิเนอะ
ไปเก็บพร้อมกันไปดูพร้อมกันนะฮะในห้องข่าวเล่าป่วนครับ
ทุกค่ำคืนราวกับนัดหมายกันไว้ชาวบ้านตำบลท่าพระอำเภอเมืองขอนแก่น
ควงแขนกันออกล่าหาแมงกอกแมลงศัตรูพืชที่คอยกัดกิน
ต้นอ้อย โดยอาวุธคู่กายที่ขาดไม่ได้ของเหล่าบรรดานักล่า
ประกอบด้วยไฟฉายส่องสว่างและถังแกนลอนขนาดเล็ก
หากหาไม่ได้จะใช้กระป๋องกระแป๋งก็ไม่ว่ากัน
ส่วนสมรภูมิก็คือไร่อ้อย ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าบรรดาแมงกอก
เมื่อพวกมันเห็นแสงไฟส่องสว่างต่างไม่รอช้า
รีบบินออกมาเล่นไฟราวกับว่าหิวแสง
จากนั้นถึงเวลาที่นักล่าจะลงมือก้มเงย
หยิบจับแมงกอกใส่ภาชนะที่เตรียมมาด้วยความเพลิดเพลิน
พี่โกศลมิ่งโอโลสมาชิกอบตท่าพระกล่าวว่าปลายเดือนเมษายนต่อพฤษภาคม
เป็นวาระที่แมงกอกโตเต็มวัยและจะอร่อยที่สุดในช่วงนี้
ชาวบ้านจึงนิยมออกล่าหาแมงกอกมารับประทานกันในครอบครัว
ที่เหลือยังแบ่งขายสร้างรายได้งาม

เมนูก็ประมาณว่าไปทอดครับทอดกรอบ
ราคาก็อยู่เริ่มต้นที่ประมาณสักสามร้อยขั้นต่ำนะสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทราคาส่งถ้า

เขาได้กันคนละเป็นในสามโลสี่โลเลยนะครับต่อคนนะครับ
พี่โกศลกล่าวทิ้งท้ายแบบฉบับนักการเมืองว่า
เหล่านักล่าแมงกอกแห่งตำบลท่าพระทุกคน
ปฏิบัติตามนโยบายป้องกันการแพร่ระบาดของเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้น

ทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
เรียกได้ว่างานนี้กาดไม่มีตกแน่นอนครับ